ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาสาเหตุการตายของปลากระเบนราหูน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับ
มีน้ำหนักกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมที่ไปพบซาก
น้ำจืดที่ไปลอยตายอยู่ริมป่าชายเลน พื้นที่หมู่ สอง ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
เมืองต้นพบว่าเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่

ความยาวเกือบ สาม เมตร น้ำหนัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้รถยกซากปลากระเบน

นายจิรศักดิ์บุญกันนักวิชาการประมง
เผยว่าหลังจากนี้นะครับจะตัดเนื้อเยื่อ
ส่งไปให้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เพื่อให้ตรวจหาสาเหตุการตาย
แล้วก็จะสตัฟซากปลาตัวนี้ไว้

ยังไม่เคยพบปลากระเบนขนาดใหญ่เช่นนี้มาก่อน
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบบาดแผลใด
คาดว่าปลาอาจเกิดอาการน็อกน้ำตาย

ขณะที่ปลาชนิดนี้มักจะอาศัยอยู่ในน้ำกร่อยครับ